ปีหนึ่งหาทานได้แค่ครั้งเดียวกับแมงมัน

ไม่ได้หากันง่ายนะต้องขุดดินไป
แมงมันแมงมันขยุ่มหัวใจ
ไปฟังเพลงมาจากไหน แมงเม่า

เนี่ยฮะทั้งตัวแมงมันแล้วก็ไข่แมงมัน
ของดีหายากของทางภาคเหนือเขา

โอ้ใช่ต้องต้องรอหน่อย

ก็คุณบอกว่าปีหนึ่งอะ

ก็หมายถึงว่ามันก็รอนานหน่อยไง

ใช่แต่ดูเรื่องนี้กันหน่อย
ว่าแต่ว่าการไปหาแมงมันต้องหายังไง
มันมีจุดมาร์คจุดสังเกตครับคุณผู้ชมครับ

สังเกตตอนที่ลูกแมงมัน

ฝนตกใหม่แล้วคุณจำ
จุดนั้นน่ะจำไอ้จุดที่มันบิน
ออกมาไว้มาร์คเอาไว้เลยนะ

ตรงนั้นพอถึงเวลาคุณไปขุด

เดือนกุมภาพันธ์หรือมีนาคมเดือนนี้กับเดือนหน้านะไปขุดเลย
เขาบอกว่าจะเจอจะเจอกับไข่มันรังของมันและตัวของมัน
แล้วขุดออกมาเนี่ยนะคัดแยกเลยครับทั้งไข่ทั้งตัวเอาไป ขาย ค่ะ
ราคาไม่ธรรมดาฟังแล้วต้องอึ้งเขาบอกว่าขายขีดละสองร้อย
ขีดละสองร้อย กิโลคือสองพัน ขีดละสองร้อย สิบขีด ถูกต้อง โลละสองพัน
แต่ไข่แมงมันเนี่ยหาทานยากจริงแล้วราคานี่เดี๋ยวตักมาเนี่ย
ต้องไปขุดในดินแบบนี้ จะบอกให้นี่คือทรัพย์ในดินของจริง

แยกไข่กันแล้วก็ดินก็ล้างชำระล้างออกไป ยังไงสอขอขอบคุณภาพนี้ด้วยจาก TikTok ของคุณ ถูก
พงปิยพงศ์สี่สี่เก้าครับ อ่าถ้าขยันทำมาหากินนะอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด